คุณผู้ชมไปดูศึกเพื่อไทย
หอบเงินสามล้านไปสู่ขอก้าวไกล

เฮ้ยเอาจริงดิจริงดิ
แต่เป็นควายนะ ไม่ใช่สนามเลือกตั้งนะควายตัวผู้เป็นของควายตัวเมีย

แต่เจ้าของควายไปตั้งชื่อควายเพื่อไทยกับควายก้าวไก่

ก็ช่างตั้งชื่อเจ้าควายเนอะเออหอบเงินสามล้านไปสู่ขอกัน

ข่าวนี้ก็สุ่มเสี่ยงเดี๋ยวทางพักก็จะมาอะไรหรือเปล่า

นะฮะอ้าวคุณปฐุมอายุห้าสิบปีหรือว่าเสียน้อยเจ้าของบ่อปลา
ชื่อว่าบ่อปลาน้อยฟาร์มครองสิบสามที่ลำลูกกาปฐุม
นะเป็นคนแรกของจังหวัดปฐุมนั่นแหละหอบเงินไปซื้อควายแพงที่สุดเลย
เสียน้อยบอกว่าประกอบอาชีพทำบ่อปลามานานสิบห้าปีนะฮะ
บ่อปลายังคงเปิดอยู่นะแต่ข้างบ่อปลาเขามีข้อควายด้วย
ชื่นชอบเหลือเกินหลงไหลในควายที่มันแบบมีความลักษณะพิเศษตั้งแต่เด็กเลย
เห็นควายไม่ได้ต้องเข้าไปกอดก็เลี้ยงควายมาห้าสิบกว่าตัว

เขาชอบเขาชอบทีนี้ก็เลยเอาเงินไปซื้อเจ้าก้าวไกล
เพราะว่ามีเพื่อนบอกว่าที่ชนบุรีเขามีควายตัวหนึ่ง
ลักษณะดีเป็นตัวผู้อายุยี่สิบเดือน
ก็เลยเดินทางไปดูเขาชื่อว่าฟาร์มที่ชื่อว่าควายงามชัยยันฟาร์ม
เห็นปุ๊บหลงรักปั๊บทำยังไงดิฉันรักเขา
ก็เลยตามตื้ออยู่พักหนึ่งสุดท้ายหอบเงินสามล้าน
ไปซื้อเลยแหมเจ้าของก้าวไกล
ก็ดีอกดีใจเข้ามาสู่ขอถึงที่นะฮะก็เลยอะขายเข้าไปเออทำไมเขาตั้งชื่
เป็นแบบนี้กันก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะนะฮะเอาความรักของเขาแหละคุณผู้ชมนะฮะเขา
ตื้ออยู่นานสุดท้ายเจ้าของควายที่ชนบุรีก็เลยขายให้เรียบร้อยแล้ว
ฉันก็รักของฉันเข้าใจใช่ไหม ถูกต้อง เมื่อกี้ดูแล้วเนี่ยลักษณะดีเลยนะคะ
ไม่ใช่ นู่นนู่น นู่น แหม ถูกต้อง อ๋อ อ๋อควายควาย ไม่หมายถึงควายไงลักษณะ ดีอะ